วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันปรีดีพนมยงค์
เพื่อรำลึกถึงนายปรีดีแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ร่างพระราชบัญญัติธรรมนูล
การปกครองสยามชั่วคราวปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จึงได้มีการจัดเวทีเสวนาขึ้นนะครับ
ที่ได้สร้างหลักประกันในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ที่ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อร่างรัฐมนูล
ถอยตัวเองออกมาให้ทุกฝ่ายได้แสดงความเห็นทั้งรับ
และก็ไม่รับร่างรัฐมนูลอย่างเต็มที่
ในขณะที่ฝ่ายความมั่นคงตอนนี้เตรียมความพร้อมระดมกำลังนะครับ
หากว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในช่วงทำประชามติ

ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในวันนี้

เพื่อป้องกันกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น
จะได้ทราบว่าหน่วยงานใดจะเป็นหน่วยงานหลัก

พร้อมกันนี้นะครับนายกรัฐมนตรียังได้สั่งให้กำหนดกลุ่มประเทศมหาอำนาจ
ที่มีพลังค่อนข้างสูงให้ชัดเจน
เพื่อให้ง่ายต่อการกำหนดท่าทีของไทยกับกลุ่มประเทศเหล่านั้น
ในขณะที่เวทีเสวนาวิชาการเรื่องการร่างรัฐมนูลประชาธิปไตย

นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ได้ยกย่องแนวคิดการร่างรัฐมนูลของนายปรีดีพนมยงค์รัฐบุรุษอาวุโส
ที่ได้สร้างรอยต่อจากระบอบราชาธิปไตยไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
ทำให้ประชาชนมีหลักประกันเรื่องสิทธิเสรีภาพ
แม้จะเป็นรัฐมนูลที่มีบทเฉพาะการ
แต่ก็แสดงถึงความเป็นประชาธิปไตย
คือมีสวที่มาจากการเลือกตั้ง
กล่าวคือว่าในบทเฉพาะกาลยังให้อำนาจสสเท่านั้นที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี แต่ประเด็นนี้ต้องมองพ่วงไปกับคำถามเพิ่มเติมในการทำประชามติ เพราะคำถามเพิ่มเติมนั้นระบุชัดเจนว่าให้อำนาจวุฒิสภาโหวตนายกรัฐมนตรี
ได้นะคะ อันนี้คือบทเฉพาะกาล
ซึ่งจะเป็นเกณฑ์ว่าเราจะประเมินว่าบทเฉพาะกาลเนี่ย
จะนำไปสู่บทถาวรที่เป็นประชาธิปไตย
หรืออมาตยาธิปไตยนะ
ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยจะเห็นว่าอำนาจของวุฒิสมาชิก
จะมีมากเหลือเกินนะคะในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
ประเด็นที่สองซึ่งดิฉันคิดว่าไม่พูดถึงคงไม่ได้

คงอำนาจ คณะรักษาความ
สงบแห่งชาติ และมาตรา สี่สิบสี่

ชั่วคราว ซึ่งเป็นที่มาของมาตรา สี่สิบสี่ ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยคงไว้ควบคู่ไปกับรัฐธรรมนูญที่จะผ่านนะคะในวันที่ เจ็ด สิงหาคม คือจะผ่านหรือไม่ผ่านดิฉันไม่ทราบ จะได้ทำประชามติหรือเปล่าดิฉันก็ยังไม่แน่ใจนะคะ
ขณะที่นายปริญญาเทวานรุมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและความยั่งยืน
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าร่างรัฐมนูญฉบับปัจจุบัน
ไม่ได้ต่างจากรัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับที่ใช้สวเข้ามาถ่วงดุลอำนาจเช่นเดิม
ขณะนี้ถือว่าคอสชเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ไม่ว่าร่างรัฐมนุนจะผ่านประชามติหรือไม่
จึงเสนอให้คอสชถอยตัวเองออกมา
เพื่อให้ทุกฝ่ายได้แสดงความเห็นทั้งรับและไม่รับร่างรัฐมนูลได้ตามสมควร
มิฉะนั้นจะทำให้สถานการณ์ข้างหน้ามีความน่าเป็นห่วงครับ